เฉพาะคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหพอทราบข่าวแล้วต้องบอกว่า
ไม่น่าเชื่อเนอะเหมือนในหนังนะคะ นะฮะท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับชื่อของสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรต่อเนื่องห้าศพในอดีตเนี่ย
ตอนนี้ออกมาก่อคดีที่หกแล้ว
นะพ้นโทษออกมาแล้วทั้งทั้งที่ถูกจำคุกถึงขั้นประหารชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็ต่างกรรมต่างวาระโทษหนักนะคะ ครับ
แต่ได้ลดโทษมาเรื่อยจนได้ออกมาจากคุกแล้วก็ยังมาก่อเหตุซ้ำ
คดีนี้น่าสนใจค่ะชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้ล่วงหน้าเลย
ส่งข้อความมาคุยกันผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
ดูเราได้ผ่านทางเฟซบุ๊ครวมถึงทางยูทูปค่ะ
เชื่อว่าหลายท่านต้องมีความคิดเห็นกันเยอะแยะแน่นอน
โดยเฉพาะเรื่องของการที่นักโทษคดีใหญ่คดีโหดเข้าไป
แล้วไม่นานก็ได้พ้นโทษออกมาแล้วก่อคดีอีกนะครับ

เริ่มต้นจากเมื่อวานนี้ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคม
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมันมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่อว่านางรัศมีมุริจันทร์
ชื่อเล่นชื่อไฟล์อายุห้าสิบเอ็ดปีถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในบ้าน นะฮะ ค่ะ
ในสภาพศพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือยท่อนบนสวมเพียงเสื้อยืด
ที่คอถูกพันด้วยเทปใสแล้วก็สายไฟข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณแปดชั่วโมงก่อนมีคนมาพบศพนะครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเขาก็พุ่งเป้าไปที่แฟนใหม่ของผู้ตาย
แฟนใหม่ของผู้ตายที่ชอบทำตัวแบบลึกลับซับซ้อน ใส่หมวกสวมแมสปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลา
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าสังเกตเห็นหลายทีแล้วตอนไปส่งผู้ตายทำงานเป็นแม่บ้าน
มหน้าก้มตาไม่สบตาเพื่อนใส่หมวกปิดบังใบหน้าตลอดเวลา
ก็เหมือนจะเป็นคดีฆาตกรรมที่ต้องตามหาผู้ต้องหาคนก่อเหตุ ค่ะ
หาไปหามาสืบไปสืบมามันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณเขมสอน
ผู้สื่อข่าวธรรมรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะเห็นภาพแฟนใหม่ของผู้ตายขี่จักรยานยนต์เข้าใจว่าคงไปส่งทำงาน
เขาทำงานเป็นแม่บ้านของโรงแรมแห่งหนึ่ง ใช่ค่ะเพื่อนของผู้ตายบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ไปส่งผู้ตายทุกครั้งเลยนะคะที่ไปทำงาน อืมเนี่ยฮะ กำลังไล่สืบสวนสอบสวนกันอยู่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ได้รับข้อมูลจากตำรวจในพื้นที่ นะฮะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากทางนายตำรวจใหญ่ในพื้นที่ ค่ะ
บอกว่า ผู้ชายคนนี้ที่เป็นฆาตกร ฆ่านางรัศมีเนี่ยที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยคุณเขียนมาสอน
นี่คือนายสมคิดพุ่มพวง สมคิดพุ่มพวงเนี่ยฮะภาพขวามือนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในตอนนั้นนายสมคิดพุ่มพวงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เคยก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องผู้หญิงห้าศพ ใช่ค่ะเฉลี่ยเดือนละศพอะค่ะ
เพราะว่าก่อเหตุเนี่ยห้าคดีใช้เวลาแค่ครึ่งปี แต่พอตำรวจบอก
นี่คือสมคิดพุ่มพวงเราก็พยายามตรวจสอบว่าเฮ้ยก็ถูกโทษถึงขั้นประหารชีวิตไม่ใช่เหรอ
แล้วออกมาจากคุกตั้งแต่เมื่อไหร่ออกมาได้ยังไงทำไมได้ลดโทษ
ก็เช็คไปทางกรมราชธรรม ค่ะ ได้ลดโทษจริงนะฮะ ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอธิบดีกรมราชธรรมถึงขั้นออกมาขอโทษ
เราก็เลยถามย้ำไปทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
เพื่อจะถามท่านว่าตกลงท่านยืนยันใช่ไหมครับว่า นายคนนี้คือสมคิดพุ่มพวงจริง
ขวามือนี่คือภาพล่าสุดในปัจจุบันนะที่ชาวบ้านเขาบอก
ใส่หมวกใส่แมสปิดหน้าอย่างนี้ค่ะ เนี่ย
แฟนนุ่มของนางรสมีที่ว่าเป็นแฟนใหม่เนี่ยมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ยที่พบศพเขาเนี่ย
ปกติก็จะอย่างนี้ลึกลับซับซ้อนไม่ค่อยมองหน้าสบตาใส่แมสใส่หมวกอยู่ตลอด
ภาพซ้ายคือเมื่อปี สองห้าสี่
พลตำรวจโทเจริญศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ยืนยันกับ ไทยรัฐทีวีนะครับว่า
คนร้ายที่ก่อเหตุฆ่า นางรัศมีมุลิจันทร์หรือว่าไฟล์หญิงสาววัยห้าสิบเอ็ดปีที่ขอนแก่น
นี่คือนายสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่องห้าศพในอดีตนี่ออกมาฆ่าศพที่หกนะฮะ
ซึ่งที่ก่อเหตุก็เป็นไปได้ว่าคนร้ายคนนี้มันมีพฤติกรรมทางจิตจนแบบอื้อหือ
หยุดไม่ได้แล้วพอออกมาก็ก่อเหตุอีก
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวจับกลุ่มอยู่นะฮะ
ตอนนี้ยังหนีอยู่นะฮะยังจับไม่ได้นะครับ
ฟังเสียงท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ครับ
เป็นคำยืนยันจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ที่คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
นี่คือภาพล่าสุดของนายสมคิดพุ่มพวงนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านเห็นแล้วท่านดูไว้เลยนะฮะผู้ชายคนนี้คือบุคคลอันตรายนะฮะ
แล้วก็วิธีการฆ่าก็จะฆ่าเหมือนกัน
เขาก่อคดีฆาตกรรมหมอนวดและนักร้องคาเฟ่ห้าศพใช้เวลาครึ่งปี
หมายความว่าเฉลี่ยคือก่อเหตุเดือนละหนึ่งศพ
คดีแรกค่ะ นายสมคิดพุ่มพวงเนี่ยก่อเหตุ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้า
ฆ่านางสาววารุณีพิมพบุตรนักร้องคาเฟ่นะคะตายในสภาพที่ถูกมัด
กดน้ำเสียชีวิตอยู่ในห้องพักโรงแรมในตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
เหยื่อเนี่ยถูกเอาทรัพย์สินไปเกลี้ยงเลยค่ะ นี่คดีแรกนะคะ
คดีที่สอง สี่มิถุนายน ปีเดียวกันนะคะ
ก่อเหตุฆ่านางสาวผ่องพันธ์ทรัพย์ชัยหมอนวดแผนโบราณตายคาโรงแรมค่ะ
ในตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นายสมคิดบีบคอจนตายคามือ
วันที่สิบเอ็ดเดือนเดียวกันเลยเดือนมิถุนายน
ห่างไปแค่ไม่กี่วันมาก่อเหตุอีก
ฆ่านางพัชรีอมตะนิรันดิ์เป็นนักร้องคาเฟ่
คอด้วยสายไฟค่ะตายในห้องพักที่โรงแรมค่ะ
ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เหยื่อรายต่อมาเดือนมิถุนายนเหมือนกัน
มิถุนายนเนี่ยโอ้โหก่อเหตุไล่ไปเลยอะ
วันที่สี่วันที่สิบเอ็ดมาวันที่สิบ
ฆ่านางสาวพรตะวันปังขบุตรหมอนวดสาวนะคะ
วิธีการก็คือกดน้ำไปอยู่ที่โรงแรมอำเภอเมือง
จังหวัดอุดรธานีแล้วก็มาเป็นคดีที่ห้า
นางสาวสมปองพิมพรพิรมอายุยี่สิบห้าปี
เป็นหมอนวดแผนโบราณเหมือนกันถูกนายสมคิดพุ่มพวงลวง
เข้าไปพักในแมนชั่นแห่งหนึ่งที่ตำบลชุมเห็ด
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเพื่อร่วมหลับนอน
แล้วก็บีบคอจนขาดใจตายเอาทรัพย์สินไปด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้ก็เดือนมิถุนายนเหมือนกันวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ดังนั้นเดือนมิถุนายนก่อเหตุสี่คดีนะคะ
วันที่สี่วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบ
นายสมคิดจนมุมตำรวจกองปราบค่ะ
ดังนั้นณตอนนั้นนะคะรายสุดท้ายที่นายสมคิดพุ่มพวงก่อเหตุ
ก็คือนางสาวสมปองอายุ ยี่สิบห้า ปีในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้า
พอถูกจับเนี่ยเข้าคุกไป
อย่างที่บอกว่าจริงแล้วเขาแจ้งข้อหาคือต่างกรรมต่างวาระ
ก็แยกเป็นห้าคดีเพิ่มโทษบวกโทษไปเรื่อยในแต่ละคดีเนี่ยค่ะ
แต่คุณผู้ชมเข้าคุกไปเนี่ยนะพ้นโทษออกมาพ้นโทษออกมาได้หกเดือน
พ้นโทษไวเหมือนกันนะออกมาหกเดือนแล้วนะคะ
แล้วก็มาก่อเหตุนี่แหละฆ่านางรัศมีหรือไฟล์เนี่ยค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่บ้านโรงแรม
เมื่อสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพก็คือที่คอถูกพันด้วยเทปใสแล้วก็มีสายไฟ
ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ตอนที่ตำรวจไปเจอเสียชีวิตแล้วประมาณแปดชั่วโมง
ร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้การถูกทำร้ายไม่มีร่องรอยการรื้อค้นสิ่งของในบ้าน
เท่ากับว่าพอก่อเหตุศพที่ห้าเสร็จเมื่อปีสองห้าสี่แปดถูกจับกลุ่มตัวได้
ตอนนั้นก็ถูกคุมตัวไว้ในเรือนจำทันที

ระหว่างที่สารท่านพิพากษาคดีจากชั้นต้นถึงชั้นอุทธรณ์แต่ละศพแต่ละศพ
ไม่รวมคดีอีกเยอะแยะไปหมดนะนะรวมแล้วสิบเจ็ดคดีนายคนนี้
ถ้าคดีฆ่าก็ห้าศพห้าคดีเนี่ย ติดคุก จนถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมสอง
โทษเนี่ยคือประหารชีวิต พ้นโทษออกมานี่มาก่อคดีที่หกอีกแล้วใช่ค่ะนะครับ
แล้วพฤติกรรมของนายสมคิดพุ่มพวงนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบข้อมูลจากคดีเก่าห้าคดีเมื่อปีสองห้าสี่แปดนะ
หลังถูกจับตอนนั้นนายสมคิดพุ่มพวง สารภาพบอกว่าลงมือสังหารเหยื่อทั้งหมดจริงห้าศพ
ก็อ้างตามสูตรในตอนนั้นนะฮะบอกว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ
เนื่องจากเหยื่อจะขอค่าตัวหลังจากที่ร่วมหลับนอนกับเขา
แต่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การนะครับเพราะจากการสอบพยานหลักฐานพบว่านายสมคิดวางแผนในการก่อเหตุเป็นอย่างดี
คือจงใจฆ่าเหยื่อเพื่อประสงค์ทรัพย์แล้วก่อเหตุติดต่อกันหลายคดี
เพราะเห็นว่าพอก่อเหตุแล้วตำรวจก็ตามจับไม่ได้ย่ามใจก่อเหตุซ้ำ
จนมาจนมุมในคดีฆ่านางสาวสมปองเหยื่อรายสุดท้ายเหยื่อรายที่ห้าเมื่อปีสองห้า
แล้วก็ถูกจับมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเป็นหลักฐานเอาไว้ได้
ขณะที่นายสมคิตพาเหยื่อเดินเข้าโรงแรมแล้วบีบคอฆ่าเขาจนตาย
คือมันเป็นพฤติกรรมของฆาตกรต่อเนื่องที่ตั้งใจหลอกเข้ามาลวงเข้ามา
ใช่ค่ะเหยื่อก็จะเป็นคนที่คล้ายกันทำงานในโรงแรมทำงานตอนกลางคืน

ครับ คดีของนายสมคิดพนักงานสอบสวนแยกฟ้องต่างกรรมต่างวาระนะครับ
เพราะว่าก่อเหตุหลายท้องที่หลายคดีจะสังเกตเห็นพฤติการในการลงมือของนายสมคิต
จะทำกับเหยื่อทุกรายด้วยการฆ่ารัดคอมัดศพแล้วลงมือเลือกเอาเฉพาะเหยื่อที่เป็น
หญิงที่รับงานกลางคืนนะครับแทบทุกครั้งที่ขึ้นศาลนายสมคิดพุ่มพวง
ก็จะบิดพลิ้วคำให้การเวลาให้ปากคำจะพลิกลิ้นปฏิเสธต่อหน้าบันลังของศาลตลอด
อ้างว่าถูกกลั่นแกล้งมั่งเพราะว่าเคยเป็นสายคดียาเสพติดให้ตำรวจ
แล้วมาเลิกเป็นแต่สารท่านพิจารณาตามพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน
แล้วเห็นว่านายสมคิตมีความผิดจริงโหดเยี่ยมจริงลงโทษตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
จากเหตุเขย่าขวัญฆาตกรต่อเนื่องนายสมคิดพุ่มพวงในปี สองห้า
ที่ถูกตำรวจจับกลุ่มเข้าคุก นายสมคิดสรุปแล้ว ใช้เวลาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ในเรือนจำ
นานกว่าสิบสี่ปีแล้วก็พ้นโทษออกมานะฮะได้ลดโทษมาเรื่อยนะครับค่ะ
ชื่อของนายสมคิดพุ่มพวงที่สุดแล้ววันนี้ก็กลับมาสร้างความหวาดภาวะกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไปก่อเหตุฆ่ารัดคอนางรัศมีที่ขอนแก่นสดร้อนเลยก่อเหตุ
ที่เขาไปพบศพคือเมื่อวานนี้ตอนเย็น ตำรวจบอกว่าพฤติการในการลงมือ
มันก็คล้ายกับห้าศพที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีสองห้าสี่แปดเลย
แต่ตอนนี้ยังยังหนีอยู่นะฮะยังจับไม่ได้นะครับ
ตามประวัตินายสมคิดพุ่มพวงนี่เป็นเด็กกำพร้านะฮะ
เติบโตมาเนี่ยอยู่กับลุงเขย ก็ชอบลักขโมยตั้งแต่เด็ก
ถูกไล่ออกจากโรงเรียนมีความรู้แค่ป๒
แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันกับการลักเล็กขโมยน้อย
นี่ฮะทีนี้พอ พอรู้ข่าวว่าเอ้าผู้ต้องหาที่โทษหนักขนาดนี้เนี่ย
แล้วพ้นโทษออกมาเร็วมาก
ค่ะแค่สิบสี่ปีกว่าอย่างนี้มันเร็วมากนะคะตั้งหลายคดี
ที่อยู่ในคุกเนี่ยนะสิบสี่ปีนี่คือหมายถึงรวมตอนที่ถูกจับได้นะตั้งแต่ถูกจับได้นะ
แต่ถ้าไปนับวันที่คดีแต่ละคดีไปสิ้นสุดที่ชั้นอุทธรณ์อย่างนี้
ประมาณปี สี่แปดที่ก่อคดีประมาณห้าห้า ห้าหกถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แสดงว่า ติดคุกจริงหลังสิ้นคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ย
ไม่กี่ปีนะหกสองออกมาแล้วนะ นะได้ลดโทษมาตลอดเนี่ยนะครับ ค่ะเร็วมากค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐ เศวตนันทน์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ
รับว่านายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยนะ
ซึ่งถูกสารพิพากษาถ้าท่านอธิบดีกรมราชธรรมบอกเนี่ย
บอกว่าประหารชีวิตนะ ในคดีฆ่าข่มขืนหลายศพเนี่ย
แล้วรับโทษสิบสี่ปีแล้วก็พ้นโทษออกมาเนี่ย
พ้นโทษออกมาจริงสิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้า
นายสมคิตได้รับการลดวันต้องโทษและลดโทษตามกระบวนการทางกฎหมาย
เมื่อนายสมคิตออกไปก่อเหตุซ้ำในฐานะอธิบดีกรมรัชธรรม
ขอยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดบกพร่องในกระบวนการกลั่นกรองเพื่อลดโทษ
โดยกรมราชธรรมขอแสดงความรับผิดชอบเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข
และพร้อมให้เบาะแสข้อมูลกับตำรวจอย่างใกล้ชิด
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวนายสมคิตมาดำเนินคดี
อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่านายสมคิดที่ได้รับการลดโทษ
เนี่ยนะคะเพราะว่าตอนอยู่ในคุกเนี่ยนายสมคิตเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
เขาจะแบ่งเป็นชั้นเหยี่ยมชั้นดีชั้นอะไรแบบนี้
ก็ถ้าเกิดประพฤติตัวดีทำตัวดีในคุก
ก็จะได้ลดโทษเร็วขึ้นลดวันมากขึ้นอะไรแบบนี้
เนี่ยก็เหมือนที่คนเขาพูดพูดกันไงคุณเขียนมาสอน ว่า ค่ะ
คนที่เขาติดคุกเนี่ยเขาก็จะบอกกันว่าเอ้ยทำตัวดีเดี๋ยวก็ได้ออกไปแล้ว

แต่ถ้าเกิดมาเทียบกับคดีที่ก่อเหตุเอาไว้
เป็นคดีร้ายแรงรุนแรงแล้วหลายคดี
มันไม่สมควรที่จะได้ลดโทษไง อืม
ทีนี้ก็ต้องฝากทางอธิบดีกรมราชธรรมดูเรื่องนี้ให้ด้วย
คือทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปบ้านหลังที่พบศพผู้ตายค่ะ
ไปคุยกับเพื่อนบ้านไปถามหาเบาะแสว่าเออเคยเห็นพิรุธอะไรของคนก่อเหตุบ้างหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนางละมุนอนุอันอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเพื่อนบ้านนะคะบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่พบศพไฟล์อายุห้าสิบเอ็ดปีที่เสียชีวิตนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปคุยกับนางละมุนมา
ละมุนบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นม่ายมานานแล้ว
พาผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีไปพบญาติพี่น้องในหมู่บ้าน
แล้วบอกทุกคนว่าเนี่ยเป็นแฟนใหม่ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นทนายความ ปัจจุบันเปิดสำนักงานกฎหมายอยู่ที่จังหวัดพัทลุง
รู้จักผ่านเฟซบุ๊กค่ะ เธอบอกเพื่อนบอกญาติว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก อืม
ญาติพี่น้องไม่มีใครว่าอะไรนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ผู้ตายพอเลิกกับสามีที่เป็นพ่อของลูกผู้ตายก็มีแฟนใหม่มาเรื่อยอะค่ะ
สี่ห้าคนแล้วล่าสุดก็คือผู้ชายคนนี้ญาติพี่น้องก็เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้นี่แหละ
ที่เป็นแฟนใหม่แฟนคนล่าสุดของผู้ตายคือฆาตกรที่ลงมือก่อเหตุแล้วหลบหนีไป
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าสิบสี่ธันวาคมค่ะ ผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนใหม่ของฝ้ายผู้ตายนะคะ ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปส่งผู้ตายทำงาน ที่โรงแรม ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ อืม
ไปส่งตามปกติเขาไปส่งเป็นประจำ พอเลิกงานปรากฏว่าไม่ได้ไปรับ
ไฟล์เนี่ยกลับบ้านเองพอตกกลางคืนผู้ชายก็
กลับบ้านไม่มีรถจักรยานยนต์กลับมาด้วยเช้าวันที่สิบห้าธันวาคม
เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยได้ยินเสียงแบบนี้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
หาศพก็ไม่เจอเพื่อนบ้านบอกว่าเอายังไงดี จุดทูบ อธิษฐาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทางให้หาให้เจอหน่อย
พอเข้าไปอีกรอบคราวนี้เจอเจอศพเนี่ยค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับท่านผู้ชมครับ อืม

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจจะต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัวนายสมคิดพุ่มพวงเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าทั้งเพื่อนบ้านนะเพื่อนร่วมงานต่างก็เชื่อว่า
ผู้ชายที่เป็นแฟนใหม่ ของผู้ตายนี่แหละที่เป็นคนก่อเหตุนี่นะครับ
ท่านเห็นหน้าท่านรู้ไว้เลยนะฮะคนนี้เป็น ฆาตกรต่อเนื่องนะฮะ
ก่อเหตุเป็นศพที่หกแล้วนะครับหลังจากที่พ้นจากคุกมานะครับ
ทางภูมิกับการสพกระนวลที่จังหวัดขอนแก่นท่านก็บอก
บอกว่าใครพบเจอเนี่ยแจ้งได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
อันนี้ท่านให้เบอร์มือถือเอาไว้นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก แปด หนึ่ง แปด หก แปดเนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ตามพื้นเพลนี่บอกว่าเป็นคนจังหวัดตรัง แต่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน
เพราะว่านายคนนี้เนี่ยอยู่ไม่เป็นที่เลยนะครับ
ทีนี้หลังจากที่พบศพนางรัศมีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มาชนะสูตรศพเนี่ยนะอ่านายสมคิดพุ่มพวงที่เขารู้กันว่าชื่อในแขกอะ
ที่หายไปเนี่ย นางรัศมีร์เคยบอกกับญาติพี่น้องว่า รู้จักกันทางเฟซบุ๊กนะครับ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยฝ่ายชาย ที่มาที่ขอนแก่นมาที่บ้านของนางรัศมี
ก็เพื่อจะมาแต่งงาน มาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่บ้านหลังนี้
ซึ่งฝ่ายชายกำลังมาเตรียมจัดหาสถานที่จะมามั่นจะมาแต่งงานกัน

แต่นางรัศมีกลับมากลายเป็นศพอยู่ในบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านหรือว่าญาติญาติหรือว่าเพื่อนสนิท
เขาเชื่อว่านางรัศมีร์เนี่ยคือต้องถูกผู้ต้องหาหลอกอะ
คือผู้ต้องหาก็คงมีพฤติกรรมที่จะก่อเหตุลักษณะแบบนี้
ก็มาหลอกว่าจะแต่งงานกับเขาจะมาอยู่กับเขาอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าเขานะครับฝ่ายชายก็เก็บร่องรอยในบ้านแล้วก็ปีนรั้วหนีทางป่าละเมาะข้างบ้านนี่ฮะ
ที่คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปดูมาเนี่ยเขาเชื่อว่าพอก่อเหตุแล้วปุ๊บ
ปีนรั้วออกทางป่าละเมาะข้างบ้านพอก่อเหตุเสร็จเอาที่นงที่นอนปิดบังศพเอาไว้
ชาวบ้านเข้ามานี่ไม่เจอเพราะว่าใหม่ยังไม่มีกลิ่นไงเมื่อวาน ก่อเหตุตอนเช้าตอนเย็นเจอศพเนี่ยครับ
ชาวบ้านมาหลายคนมาเอิญพร้อมกัน ก็บ่มีเสียงตอบรับ เพราะว่ามันสิออกข้างบ้านแล้วคิดว่า
จนช่วงเย็นเนี่ยคือยังไงครับเรา ช่วงเย็นก็ พักกันหาศพก็หาพ่อพอแล้วแต่ว่าก็คิดว่าเราตายแล้วเพราะว่ามันเสียงทะเลาะกัน เสียงดัง
แรงติก็หาโมงกลัวเตะ จังคอยพากันคิดได้จังไรบุไปหลือที่นอนขึ้นแล้วก็เห็นเลย ตำรวจมันมาสองเที่ยแล้วก็บ่เห็นค่ะ ก็เลยไป
จุดธูปมาจุดธูปอยู่ค่ะเจ้าที่เพิ่นก็ขอเบิกทาง
ยังค่ะตามความเชื่อของเพิ่นเพิ่นว่า
ถ้ามีวิญญาณจริงสิไหมคะ หลังจากนั้นยังไง หลังจากนั้นก็
ยังอยู่ที่นอนนี่ระวังสิมาไหว้เพื่อนเราก็ยังเปิดทางให้สิไหมคะ
ก็เลยไปเปิดเบิ้งก็เลยเห็นอิริ
เนี่ยชาวบ้านบอกแจ้งตำรวจตำรวจมาสองครั้งหาไม่เจอ
ไม่เจอค่ะไม่มีกลิ่นไม่อะไรไม่เจอค่ะ
นี่เห็นไหมแต่คือหาไม่เจอไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
มันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าดูแล้วศพก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ แค่มีที่นอนปิดเอาไว้
จนชาวบ้านต้องจุดทูบขอเจ้าที่ให้ช่วยเบิกทางเนี่ยตามความเชื่อนะ
แล้วก็เจอจริงนะตอนที่จุดทูบกันเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
นี่ฮะ เขาอธิษฐานกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนี่ย
ขอให้เจอในวันนี้หมายถึงเมื่อวานนี้ขอให้เจอ
ถ้าถ้าตายแล้วจริงดวงวิญญาณอยู่ตรงไหนถ้าวิญญาณมีจริงขอให้เจอ
ในวันนี้เลยหมายถึงเมื่อวานนี้ที่ไปหากันแล้วก็เจอจริงนะครับ
คือเขาบอกว่าทีแรกเนี่ยตอนเข้ามาเนี่ย ก็ยังไม่กล้าเข้ากันด้วยซ้ำนะ
จนที่สุดแล้วเนี่ยมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกไม่ได้
คือกลัวไม่กลัวอะไรยังไงก็ต้องเข้าต้องไปดูให้ได้แล้วก็เจอจริง
ทีมข่าวของเราไปต่อนะคะ เพื่อหาเบาะแสหาหลักฐานเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ ครับ
ไปต่อก็คือไปที่ทำงานของผู้ตายเป็นโรงแรมในอำเภอกระนวลค่ะ
ผู้ตายเป็นแม่บ้านทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้นะคะ
ได้คุยกับสองแม่บ้านที่ทำงานกับผู้ตายอะค่ะ เล่าให้ฟังว่า นางรัศมีผู้ตายเนี่ย
คบกับผู้ชายคนนี้ ไม่ถึงสัปดาห์
ทุกครั้งที่มาทำงานมารับมาส่งตลอดนะคะ
ก็ดูรักกันดีแต่สิ่งที่เพื่อนรู้สึกแปลกใจก็คือ
สบตาไม่คุยถามไม่ตอบ
ทั้งสองคนนี้บอกว่าเสียใจมากนะคะ

ก่อนที่จะถึงวันที่สิบห้าธันวาคม

ยังชวนเพื่อนที่ทำงานแม่บ้าน

ชวนว่าเออไปแต่งไปงานแต่งงานนะ
เนี่ยฝ่ายชายจองห้องของโรงแรมเอาไว้แล้ว

เดี๋ยวจะมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงาน

โอ้โห สงสารมากเลยอะ

ถูกหลอกให้รักถูกหลอกว่าจะแต่งงาน

ไม่ให้เล่นแปลว่าโทรศัพท์ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มาเล่นเลย
จะจะห่วงพี่น้องก็ไม่ให้พูดจากับใครนะคะ
คนแถวบ้านก็ไม่ให้พูดไม่ให้พูดด้วย

เขาบอกว่าถ้าไปก็ต้องไปด้วยกัน
อย่างนี้นะคะเพราะว่าก็พวกหนูก็คิดว่าเอา

วันที่สิบห้านี้บอกว่าจะมาผูกแขน
มีงานจะว่าจะแต่งงานนะคะ

พอดีค่ะบอกบอกกันแล้วว่าจะจองงาน
มีจองห้องแขกไว้ที่นี่นะครับ

นี่ฮะเพื่อนร่วมงาน
และนางรัศมีผู้ตายเนี่ยเขาก็มี อดีตสามี มีลูกชายด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ไปคุยกับ อดีตสามีของนางรัศมีผู้ตาย
ชื่อนายสมัยเชือกพรมอายุห้าสิบสามปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะที่คุณนฤทธบุญนิ่มไปเจอไปคุยมา

เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะบอกว่าคบกันมายี่สิบเจ็ดปีนะ
แล้วก็เลิกกันไปนานแล้วแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่
ทุกวันนี้ก็ยังมีข้อความที่ส่งถึงกันนะ
เวลาส่งข้อความหากันนางรสมีเขาก็จะส่งสติ๊กเกอร์ตอบกลับมาให้กับ
นายสมัยอดีตสามีทุกวันอยู่เหมือนกัน นะ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้อาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคม
นายสมัยบอกว่า อดีตภรรยาของเขาไม่ตอบกลับมาด้วยสติ๊กเกอร์
จะถูกใจหรือว่าจะสติ๊กเกอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ตอบกลับมาเลย
เขาก็เริ่มแปลกใจแล้วเริ่มใจเสียแล้ว
นี่ฮะเห็นไหมเวลาเขาส่งข้อความแชทคุยกันเนี่ย
แต่เมื่อวานไม่ไม่ส่งอะไรมาเลย
พอมารู้ข่าวว่า อดีตภรรยาถูกฆ่าตายเนี่ย
นายสมัยบอกว่าโกรธมากแค้นมาก
ทำไมคนร้ายต้องมาทำกับผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งแบบนี้
แล้วพอมารู้ว่ายิ่งเป็นนักโทษที่เคยก่อคดีฆ่าคนตายมา
นับไม่ถ้วนแบบนี้เนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
แล้วยังออกมาก่อคดีฆ่าคนตายอีก
ถ้าจับได้คราวนี้เขาบอกว่าขอให้ติดคุกแบบเอาแบบให้ถึงที่สุดให้นานที่สุดเลย
หากันอยู่แต่คุยกันไม่ได้เขามีคนนี้
เสียงเราถึงมันจะเราก็ไม่ได้ไปโวยวายอะไรกับมันไอ้ผู้หญิงคนนี้นะ
ก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าแม่มีแฟนใหม่แต่เพิ่งจะมารู้ก่อนวันที่แม่ตายสี่วัน
โทรศัพท์ไปหาค่ะขอบัตรประชาชนแม่บอกลูกชายว่าเนี่ยมีคนใจดี
ดาวน์รถกระบะให้แต่ทำธุรกรรมไม่ผ่านค้ำประกันให้หน่อย
แต่ก็ลูกชายบอกกลัวว่าแม่จะถูกหลอกถูกต้มต้มตุ๋นอะไรแบบนี้
ก็เลยไม่ให้เอกสารอะไร รู้อีกทีแม่ตายแล้วอะค่ะ
โทรมาถามบัตรประชาชนนะครับว่าของเราติดเครดิตอะไรไหม
แกจะเอาไปออกรถอย่างเงี้ยครับว่าเรามีเครดิตไหมแล้วก็
มีคนจะออกรถให้ก็เหมือนกับ

ใครจะมาใจดีช่วงเนี้ยครับก็ประมาณเนี้ย แล้วก็
ผมก็เลยคิดอยู่นะครับแต่ว่าคงเตือนเตือน
ได้แค่นั้นแหละเพราะก็มีคนเตือนเยอะอยู่
ตกใจมากเลยครับไม่คิดว่า จะแค่จะมาจบอย่างนี้ครับ
แล้วก็คิดว่ายังฝันอยู่เลย ส่วนที่วัดศรีสว่างนะคะ
เป็นสถานที่ไว้ศพของนางรัศมี
มีญาติญาติเพื่อนบ้านที่รู้ข่าวก็มาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ญาติบอกว่าจะมีการชาปนกิจศพของนางรัศมีในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ
แล้วก็จะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เมื่อคดีจบสิ้นจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว ครับ

ส่วนนายสมคิดพุ่มพวงนะครับตอนนี้ตำรวจขอสารอนุมัติหมายจับนะครับ
ซึ่งสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับในข้อหา ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
ตำรวจก็กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะล่าสุดมีรายงานว่ากองปราบก็ส่งทีมมาแล้ว
กองปราบรามส่งทีมมาติดตามล่าตัวในคนนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเห็นคนนี้นะครับฆาตกรต่อเนื่อง ห้าศพในอดีตออกมาก่อคดีอีกแล้วนะครับ
หลังจากพ้นโทษออกมาคดีที่หกเป็นศพที่หกสพกระนวลจังหวัดขอนแก่นเป็นเจ้าของคดีนะฮะ
ถ้าท่านเจอพบเห็นเบาะแสแจ้งได้เลย ครับ นะคะ